พูดถึงคนขับรถแล้วนะพาไปที่กระบี่กันหน่อยค่ะ
มันมีเหตุไล่ล่านเกิดขึ้นเพราะว่ามีหนุ่มกระบีคนนึงซิ่งแหกด่าน

เขาก็ต้องซิ่งไล่ล่าตามกันวู้นไปหมดเลยนะคะสุดท้ายรวบตัวได้
ไปฟังสาเหตุกันหน่อยดีกว่านะคะว่าหนุ่มคนนี้ต้องซิ่งหนีด่านเพราะอะไร
เหตุการณ์เกิดขึ้นนะคะจังหวะที่สพเมืองกระบี่เนี่ย
เขามีการตั้งจุดตรวจจุดสกัดบนถนนสริงคารเขตเทศบาลเมืองกระบี
ทีนี้จังหวะตรวจค้นอยู่กระบะฟอร์ดสีน้ำเงินสุดแสบสันคันนี้ค่ะ
ขับผ่านมาพอดีทะเบียนกไก่ททสี่สี่
พอใกล้ถึงจุดตรวจปรากฏว่าขับหนีไปเลย
แม้แต่รถเห็นเด่นชัดขนาดนี้ค่ะตำรวจก็เลยมีการวิทยุให้ช่วยกันสกัดจับ
นำรถสายตรวจหนึ่งเก้าหนึ่งขับไล่ตามรถคันนี้นะคะ
ไล่ติดตามกันอย่างกระชั้นชิดจนกระทั่งรถเป้าหมายหนีเข้าไปในบ้านเลขที่ เก้าสิบเก้าทับเก้า ถนนศรีพังงา
ห่างจากจุดตรวจตั้งห้ากิโลเมตรแน่
ตำรวจตามเข้าไปในบ้านก็ปรากฏว่าคนขับสละสละรถแล้วนะคะ
วิ่งหนีหายเข้าไปในตัวบ้าน ตามไปลากออกมาได้
ในรถเนี่ยมีนายชัชวานอานนท์อายุยี่สิบปีนั่งอยู่เบาะหน้ารถข้างที่นั่งคนขับ
ตรวจค้นดูเอ้าสิ่งผิดกฎหมายก็ไม่มีนี่นะหนีทำไมอะ
จากนั้นค่ะนายชัชวานคนนี้ก็เลยเจรจาเรียกให้คนขับออกมาจากบ้าน
ก็ยอมออกมาคือนายศิวพงศ์ตันตาบกุลนะคะอายุยี่สิบห้าปี
นี่บ้านเขาเองขับรถหนีกลับเข้าบ้านตัวเอง อืม
เรียกออกมาเสร็จถามตรวจค้นดูเอ้าก็ไม่เจอสิ่งผิดกฎหมายอีก
แล้วสองคนนี้แหกด่านทำไมอะถามเลยว่าหนีทำไมอะ
ก็ไม่ได้มีอะไรผิดกฎหมายอะไรนี่เขาว่ากันไหมคุณ
ผมกลัวถูกจับ จับทำไม ไฟท้ายรถผมมีการแต่งดัดแปลงจากเดิมครับ
กระพริบกระพริบอยู่เนี่ยเหรอ เออมีความซิ่งเบามีความแวบเบาไง
เลยกลัวโดนจับไม่มีเงินสดติดตัวเดี๋ยวเสียค่าปรับก็เลยกลัวว่าจะต้องติดโคงติดคุกอะไรก็เลยหนีดีกว่า แหกด่านเพราะไฟท้ายจ้า ผิดดิก็โดนขับรถโดย แล้วติด แล้วแหกด่านได้ผิดไหมเนี่ย
ถึงความปลอดภัยของผู้อื่นและขัดคำสั่งเจ้าพนักงาน

โดนไปเลยจ้ะสองข้อหา นะครับ ตามกันต่อนะฮะ